คุณผู้ชมคะดูคดีจี้ชิงทรัพย์แล้วก็พยายามจะข่มขืนสาวเมืองตากกันหน่อย
แต่ว่าเธอใจเด็ดนะคุณคือบีบกล่องดวงใจของคนร้ายเนี่ยจนท้ายที่สุดเธอรอดมาได้
แต่ว่าตำรวจก็ไปรวบตัวคนร้ายนำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
โดยนายพิเชษปานสำริทหรือว่าในเชศอายุ สามสิบสี่ ปี
นายเสื้อฟ้าคนนี้ค่ะถูกตำรวจภูทรอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากคุมตัวไปทำแผน
ก่อนหน้านี้ในเชศก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายร่างกาย
พยายามจะข่มขืนหญิงสาวขณะที่ผู้หญิงเนี่ยกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เหตุการณ์ก็เกิดที่ริมถนนพหลโยธินที่ตำบลประดางอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะคะ
พฤติการของคนร้ายเนี่ยเขาจะเลือกเวลากลางคืนคนไม่ค่อยเยอะไง
แล้วก็มองหาเหยื่อต้องเป็นผู้หญิงรูปร่างเล็กหน่อยนะคะ
รายล่าสุดเนี่ย วิธี การของเขาดูสิคะเขาเอา เป็นคือเขามีมีดอะประมาณสิบ เซนติเมตรไม่เข้า
ฟันเข้าไปที่หลังของผู้เสียหายแล้วดูสิคือมันอาจจะฟันไม่เข้า
แต่ก็เห็นเป็นรอยแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วพอรถมอเตอร์ไซค์ผู้เสียหายล้มเนี่ย
เขาจะเอ่ยปากขอเงินแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่มีตังค์
ทีนี้นายเชษก็เลยโมโหเหวี่ยงผู้หญิงลงไปข้างถนน
ตรงนั้นมันป่าย่าไงแล้วก็จับผู้หญิงนอนราบ
ทีนี้จะจับอวัยวะเพศเอามือจะล้วงเข้าไปในกางเกงในของผู้หญิง
ทีนี้ผู้หญิงเองใช้จังหวะนั้นบีบอันทะของคนร้าย
ผู้หญิงยังมีสติดีนะบอกคนร้ายจะล้วงเธอ
ล้วงกลับเข้าไปเลยบีบอันทะเลยกล่องดวงใจน้อย
แล้วทีนี้พอต่อสู้กันเนี่ยฝ่ายคนร้ายก็แทงเข่าเข้าไปที่ท้องของเธอ
แล้วจังหวะนั้นนะคะคือเหมือนกับก็ขอตังค์เธออีกนะ
แล้วเธอก็บอกว่ามีทั้งเนื้อทั้งตัวอยู่ห้าสิบบาท
คนร้ายก็เอานะเอาห้าสิบบาทแล้วตอนนั้นนะคะ
เธอก็เลยเหมือนกับเหมือนกับคุยกันแล้วก็ทำทีว่า
เนี่ยจะดูกระจกรถมันแตกกระจกรถมอเตอร์ไซค์แตก
ช่วยส่องไฟดูให้หน่อยทีนี้พอคนร้ายได้ตังค์ไปแล้วห้าสิบบาท
คนร้ายก็ส่องไฟค่ะเธอจำเลขทะเบียนได้แม่นเลย

และหลังจากนั้นเนี่ยพอจำเลขทะเบียนได้แล้ว
เธอก็หนีมาคนร้ายเองก็ขับรถหนีไป
แล้วเธอก็ไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจนะคะ
โดยหลังจากควบคุมตัวได้แล้วตำรวจก็สอบปากคำ
เชษผู้ต้องหาก็รับสารภาพค่ะว่าเขาก่อเหตุจริง
เพราะว่ามีฐานะยากจนมีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ค่าตอบแทนวันหนึ่งก็ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
แต่ว่าช่วงนี้ตกงานไม่มีคนจ้าง
ยังมีลูกอีกสองคนต้องใช้เงินเรียนหนังสือ
ก็เลยคิดมากคิดไม่ตกไม่รู้ว่าจะไปหาตังค์จากไหน

เชษยังบอกอีกบอกว่าก่อนหน้านี้เคยก่อเหตุแล้วนะ
ในพื้นที่ตำบลหนองบัวเหนือที่อำเภอเมืองตาก
แล้วรอบนั้นเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้ด้วยค่ะ

เขายังดูข่าวตัวเองอยู่เลยนั่งดูอยู่ในทีวี
อ้าวนี่มันฉันนี่เออรู้ว่าเป็นข่าว
แต่ตำรวจไม่ได้มาตามจับไงตอนนั้นก็เลยชะล่าใจ
แล้วมาก่อเหตุในพื้นที่อำเภอวังเจ้า
จนรอบนี้โดนจับนะคะ